พัชระต้องอวยพรวันเกิดกันสักหน่อยแล้ว
เมื่อวานนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของหนุ่มพีช
อายุครบยี่สิบเจ็ดปีพอดิบพอดีนะคะ
ชาวบ้านนะคะชาวบางรักค่ะขนไปเนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถคันใหญ่เลยนะคะ
เป็นรถบรรทุกคันใหญ่นำของใช้จำเป็นแพ็คใส่ถุงอย่างดีจำนวนมาก
ก็มีประชาชนมารอรับบริจาคอย่างอบอุ่นนะคะส่วนในไอจีหนุ่มพีชก็มีคนเข้ามา
วยพรเยอะเหมือนกันซึ่งเจ้าตัวก็ได้โพสต์ขอบคุณไว้ด้วย
พร้อมขอให้คำโวยพรที่ทุกคนส่งมาส่งผลกลับไปให้ทุกคนเป็นร้อยเท่าเลยนะคะ
หนุ่มพีชอายุครบยี่สิบเจ็ดปีแล้วปีนี้เราก็มาลุ้นกันนะว่า
จากเรื่องงานที่ปังอยู่แล้วเรื่องหัวใจจะลงเอยกับสาวคนไหน
เพราะหลายคนก็อยากให้หนุ่มพีช lucky in love สักทีนึงนะคะ
แหมโสดมาได้สักพักนึงแล้วเมื่อไหร่จะมีหวานใจคนใหม่สักที
แต่จริงนะคุณผู้ชมดิฉันแอบเชียร์ให้เขาโสดอยู่อย่างนี้แหละ
คนอะไรยิ่งโสดยิ่งหล่อ
ใช่เมื่อวานนี้เห็นพี่สาวเขานะคุณแพรพิมพิสาเนี่ยโพสต์ภาพคุณพีชตอนเด็กนะ
ตอนเด็กเนี่ยอ้วนจ้ำม่ำเลยน่ารักน่าเอ็นดูมากพอโตมาหล่อเอาหล่อเอาจริงนะคะ